มีคนไปพบศพหญิงอายุสี่สิบเก้าปีเสียชีวิตในรถเก๋งของตัวเองนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเธอฆ่าตัวตายนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่โรคประจำตัวกำเริบค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้ตำรวจสพเมืองบางศรีเมืองนะคะ
นนทบุรีได้รับแจ้งมีหญิงเสียชีวิตในรถเก๋งสีขาวค่ะ
รถคันนี้จอดอยู่ริมถนนรัฐนาธิเบส
ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าแยกท่าอิดตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูล
รถยังติดเครื่องยนต์อยู่เลยกระจกประตูด้านหน้าซ้ายถูกทุบเสียหาย
เบาะนั่งคนขับค่ะพบศพนางสาวสุภรามาพึ่งพงศ์อายุสี่สิบเก้าปี
สวมเสื้อยืดคอปกสีชมพูศีรษะเอ็นไปทางด้านซ้าย
และที่เบาะนั่งข้างคนขับมีไม้เท้าวางอยู่หนึ่งอัน
เบื้องต้นชนะสูตรแล้วไม่พบแผลจากการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ
ญาติผู้เสียชีวิตให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าผู้ตายเป็นลูกสาวคนโต
ของนายสุภกรเป็นอดีตนักภาคกีฬาชื่อดังในตำนานของเมืองไทยเลยค่ะ
ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแถวสามเศษ
ทานอาหารกับคนในครอบครัวแต่จนถึงตอนเที่ยงก็ยังไม่เห็นกลับมาที่บ้าน
ญาติญาติคนในครอบครัวพยายามโทรศัพท์ติดต่อสอบถาม

ขับรถออกตามหาตามเส้นทางที่ใช้ประจำก็คือเส้นทางไปทำที่ทำงาน
จนมาพบรถจอดติดเครื่องอยู่ริมถนน
พอเข้าไปดูใกล้ใกล้เคาะกระจกเรียกปรากฏว่าเห็นนอนอยู่ในรถ
แต่ไม่มีความเคลื่อนไหวใดคือนอนแน่นิ่งเลย
ตัดสินใจใช้ ก้อนหินค่ะทุบกระจกเข้าไปช่วยเหลือ
ไม่หายใจแล้วนะคะโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
ส่วนสาเหตุญาติบอกว่าผู้ตายเขามีโรคประจำตัว

หลังจากประสบอุบัติเหตุตอนนั้นศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ
หากมีอาการร้อนจะเกิดอาการช็อก
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายโทรหาน้องสาวบอกว่า
แอร์เสียมันก็เลยไม่เย็น
คาดว่าระหว่างที่ขับรถกลับบ้านอาการป่วยจะกำเริบค่ะ
ก็เลยจอดข้างทางแล้วหมดสติจนเสียชีวิต
ตำรวจส่งศพไปให้แพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ